ลูกชิ้นอาหารยอดนิยมในช่วงนี้เลยทีเดียว

ที่เขามีร้านเด็ดหลายจังหวัดก็มี
อ้าวปิ้งกันให้ดูตรงนี้เลย

นี่เขาใส่อะไรอะหมาล่าเหรอเป็นซอสน้ำจิ้มของเขา
แล้วเขาจะมีสังเกตคุณดูลูกชิ้นทำไมมันไม่กลมใช่ไหม
มันแบนเขามีการเสียบไม้แล้วก็แบ่งผ่าครึ่งอะ
กลายเป็นลูกชิ้นแบบครึ่งหนึ่งอะแปลกไหมล่ะ
คือมันจะได้แบบว่ามีส่วนสัมผัสกับตัวน้ำจิ้มได้อย่างทั่วถึง
ด้วยแล้วก็ขายในราคาย่อมเยาว์เผื่อบางคนแบบว่าอยากจะกินนิดหน่อยอะไรอย่างนั้น
จังเลยอ่าไปดูกันค่ะว่าร้านนี้คือร้านลูกชิ้นปิ้งสูตรโบราณ
โดยคุณยายจวงจตุวัน ยายจวงอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วนะคะ
ขายมาตั้งแต่สมัยสาวรวมเวลาก็ประมาณสักห้าสิบปีได้
ขายอยู่ที่บริเวณข้างเทศบาลเมืองจังหวัดสระบุรีนี่แหละ
จวงบอกว่าลูกชิ้นที่ทำเนี่ยมีสองแบบ
แบบแรกคือเสียบทั้งลูกเลยกลมอีกแบบหนึ่งอย่างที่ดูไปเมื่อสักครู่คือเอามาผ่าซีก
แล้วก็ขายไม้ละห้าบาทเท่านั้นอืมราคาร่ำเยานะคะ ครับ
ส่วนสูตรเด็ดก็คือว่า คุณยายเนี่ยนะจะปิ้งลูกชิ้นก่อนสักพักหนึ่งก็จะเอาไป จิ้มน้ำจิ้มครั้งหนึ่ง

มันก็จะเหมือนกับว่ามันซึมเข้าไป มันเข้า เนื้อ

ใช่รสชาติก็จะเข้มข้นมากขึ้นน้ำจิ้มก็จะเข้าไปในเนื้อลูกชิ้นแบบนี้เนี่ยไปป้ายเข้าไป
แล้วก็โรยหน้าด้วยพริกป่นทำเองด้วยค่ะ แซ่บซีดขนาดไหนคุณคิดภาพเอาเองจินตนาการไปเลย เหรอ คุณคุณนึกภาพดูนะไอ้ลูกชิ้นนี่มันปิ้งๆแล้วมีน้ำมันเคลือบ
กรอบนิดหนึ่งนะ ใช่ไหม ใช่ แล้ว มันจะแบบเผ็ดๆแบบพริกพริกป่นเนาะ ปกติลูกชิ้นเขาจะใช้พริกตำไง ได้ทั้งกลิ่นได้ทั้ง รสเออ นี่นี่นี่จิ้มแล้วจิ้มแล้วยังไงต่อ นี่ไง แล้วก็เอาไปปิ้งอีกรอบนึงให้น้ำมันซึมเข้าไปแล้วโรยพริกป่นอู้คุณขาใครอยากจะไปลองนะคะ

เพราะว่าคุณยายเนี่ยเปิดร้านเอ่อ
โมงเช้าจนถึงสามโมงเย็นเท่านั้น

อยู่ที่สระบุรีค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ชิ้นใหญ่จวงนะคุณผู้ชมนะบอกกันแล้วกันของอร่อยแบบนี้มีมาฝากกันล่ะค่ะ
ครับ เอาล่ะเห็นแล้วแหมน่ากินน่าทานเนอ
จริงคือต้องดูว่าน้ำจิ้มเขาจะไม่เหมือนที่อื่นด้วย
ใช่ดูดิน้ำจิ้มเขาจะแบบว่ามีแบบเนี่ยเห็นไหมมีพริก มันมันจะดูแบบใส
ใช่มันจะดูไม่เหนียวข้นเพราะว่าเขาชุบหลายรอบทานกับแตงกวา
ชิ้นกับแตงกวานี่คู่กันมาก แล้วแล้วต้องฝานของขวางยาวอย่างเงี้ย
แนวยาว มันเป็นแบนสั้นๆไม่เอานะ ดิฉันกัดทั้งลูกเลย ไม่ทัน